วัยรุ่นคู่หนึ่งครับคึกขนองเหลือเกินพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ
ได้ของมาใหม่ เวลาธรรมชาติเราได้ของมาใหม่อยากลองไง อ่า ครับ
แต่สองคนนี้ได้ปืนมาซื้อปืนมาจากออนไลน์คุณผู้ชม
เอาปืนมาลองยิงเล่นดูปรากฏตำรวจสายตรวจขับผ่านมาพอดี
เฮ้ย เอาปืนมายิงอย่างนี้ได้ไง วัยรุ่นรีบหนีเลยครับ
ลงไป
เรียบร้อยตามภาพเลยครับคุณผู้ชมฮะตำรวจเนี่ยหักแฮนด์มอเตอร์ไซค์
เลี้ยวปาดหน้าทันทีวัยรุ่นสองคนสิ้นฤทธิ์ครับ
หมดหนทางหนีเลยแล้วก็ถูกจับให้นอนราบไปกับพื้น
เพื่อจะควบคุมตัวฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาครับหกเมษาประมาณสักห้าทุ่ม
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจสองนายก็คือสิบตำรวจเอกพาคินสุพัทรเสวต
และสิบตำรวจโทกัญจนสอนคงกรุดีเป็นสองตำรวจสายตรวจ
สนคณะยาวกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ ตำรวจสายตรวจเนี่ยมาถึงถนนหนองระแหง
ครับเขตคลองสามวาปรากฏไปเจอไอ้วัยรุ่นสองคนนี้
กำลังยิงปืนในที่สาธารณะโอ้โหเห็นแบบนี้เฮ้ยมันท้าทายกฎหมายนะ
ตำรวจก็เลยแสดงตัวครับจะขอตรวจค้น แต่วัยรุ่นสองคนนี้ขัดขืนไม่ยอมครับ
รีบขึ้นรถแล้วก็บึงหนีเลยแต่สุดท้ายตามภาพคือไม่รอดครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็ตรวจค้นไปเจออาวุธปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
แล้วก็มีร่องรอยการลบหมายเลขประจำปืนด้วยนะฮะวัยรุ่นทั้งสองคน
พอหมดสิ้นหนทางแล้วหนีไม่ได้แล้วก็เลยอะสารภาพก็แล้วกันแล้วว่า
ปืนเนี่ยพวกเขาซื้อมาจากเว็บออนไลน์ครับเลยเอาปืนมาลองยิงดู
แต่จังหวะนรกไงฮะโบ๊ะบะเหลือเกินตำรวจมาเห็นพอดี
สุดท้ายโดนคุมตัวไปโรงพักดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ ค่ะ